คุณผู้ชมนะคะรวมถึงคุณสองคนด้วย
เป็นถึงระดับลูกสาวพญานาค
ตายแล้วที่ลาล่าอาสยามนั่นเองนะคะ

และที่สำคัญตัวเล็กต้องมี

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลิกดีเวลาเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับห้า

แค่ตัวเลขก็หัวเราะแล้วนะ
ทับห้าเลิกดีศูนย์เก้าจุดหนึ่งหนึ่งนั่นเอง

เพื่อเอาเลิกเอาชัยและเป็นการบอกกล่าวท่าน

กับธุรกิจแบรนด์น้ำหอมสายมูนะคะ

รำถวายมือเทวสำรานค่ะ

ตื่นแต่เช้าแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มเลยนะคะ

รู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ว่าเหล่าเทวดาทั้งหลายรับรู้
มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยค่ะงานบุญงานมงคลแน่นขนาดนี้ค่ะ
เรื่องตัวเลขเราต้องมีมาฝากแน่นอนค่ะซึ่งเลขจากทูปที่จุดได้นะคะ
ก็ได้แก่เลขนี้คุณผู้ชมดูพร้อมกันให้ดี อ่าหน้าจอเลย
เจ็ดสี่หก อ่าถูกต้องนะคะเจ็ดสี่หกนะคะซึ่งสี่หกคุณผู้ชม
ถ้ายังจำกันได้นะคะไปตรงกับเลขรถรถเบนท์ของเธอ อ๋อเหรอ
เล่าให้ฟังว่าธุรกิจนี้ตั้งใจมากและตั้งเป้าให้ถึงหนึ่งแสนขวด
ภายในสิ้นปีนี้ด้วยค่ะอุ้ยเองอ่ะลำก็งามมากอืม

เขาเรียกว่าเป็นวันมหาเริกพี่ล่าก็เลยได้เลิกในการเอ่อ
เปิดแบรนด์น้ำหอมมีความรู้สึกว่าอิ่มเอมหัวใจมากใช่ค่ะ
แล้วก็แบบว่าท่านท่านอยู่กับเราตลอดแม้กระทั่งการจุดทูบหอมกำยา
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนควันอะอวยพรให้กับสินค้า
เหมือนท่านก็แบบว่าไล่มนต์แบบว่าเออให้ไปที่สินค้ามาที่ตัวเรา
เราเลยมีความรู้สึกวันนี้แบบได้รับพลังเต็มที่
เรามาลุ้นกันนะเรามาลุ้นกันนะที่จริงอะ
แล้วก็ขอองค์พ่อพิคเนตว่าอยากได้เบนท์พ่อก็ให้เป็นของขวัญวันเกิด
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเดือนกันยาเนี่ยพี่ล่าจะได้ของขวัญวันเกิดเป็นอะไร
ที่สำคัญรถเบนท์คันนั้นนะคะคือเลขทะเบียนสี่หก
แล้วก็เลขวันนี้นะคะที่จุดทูปได้นะคะก็เจ็ดสี่หกอีก
ค่ะเลขที่บ้านก็ห้าห้าทับห้านะคะ
เลิกดี ศูนย์เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ
อย่างหนึ่งดิฉันสังเกตสีหน้าสีตาของพี่เขาแบบดูอิ่ม
แล้วแบบดูสวยขึ้นนะแอบไปทำอะไรมาหรือเปล่า
หรือว่าทำบุญเยอะเลยผ่อง เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าวันเกิด
แกแกบอกแกขอไปเยอะเหมือนกันดูซิว่า จะได้อะไร ใช่ อืม